ถ้าสองฝ่ายยินยอมอยากจะคุยกันก็พร้อมจะเป็นคนกลางให้นะคะ
แต่ว่าในส่วนของทนายความของแม่ประนอมยังคงยืนยันว่า
จะเดินหน้าฟ้องร้องดำเนินคดีค่ะ
นายพิสิทธิ์ชุติพรพงษ์ชัยทนายความของนางประนอมแดงสุภาหรือแม่ประนอม

ประนอมยืนยันว่านางประนอมไม่เคยคิดขายกิจการน้ำพริกเผา

ปัจจุบันเป็นคนดูแลกิจการทั้งหมด
แบ่งมรดกให้น้องด้วย โดยเฉพาะลูกสาวคนเล็ก คือนางสาวสิริลักษณ์แดงสุภาที่พิการ แล้วก็ไม่มีทรัพย์สินติดตัวเลยนะคะ
ปัจจุบันแม่ประนอมบอกว่ามีรายจ่ายมากกว่ารายได้เนื่องจากกู้เงินมาทำร้านอาหารแล้วก็ยังมีค่าใช้จ่ายดูแลลูกสาวที่พิการเนี่ยเดือนละกว่าแสนบาท
มีคนนึงค่ะเขาบอกว่าเขาใกล้ชิดกับครอบครัวของแม่ประนอม
ใกล้ชิดกันมานานแล้วผู้กองปูเข็มค่ะ
ร้อยเอกทรงกลดชื่นชูผลเขาก็เลยให้ข้อมูลกับไทยรัฐทีวีแบบนี้นะคะ
บอกว่ารู้จักครอบครัวแดงสุภามานานแล้ว
เนื่องจากว่าคุณแม่เนี่ยขายพริกให้กับนางประนอม
และนายสิริชัยแดงสุภาสามีตั้งแต่ช่วงแรกๆในการทำธุรกิจน้ำพริกเผา
ตอนนั้นสภาพคล่องของกิจการไม่ดีนัก
แต่ภายหลังนางสิริพรและสามีเข้ามาบริหารทำให้ธุรกิจดีขึ้น
ส่วนเรื่องที่เกิดขึ้นเพราะว่านางประนอมเชื่อคำพูดของลูกสาวคนรอง
คือนางสิริวัลแดงสุภา ให้ขายกิจการหลายอย่าง
แต่นางสิริพรลูกสาวคนโตไม่ยอมกลัวว่าพนักงานจะตกงาน
แล้วก็รับปากกับพ่อเอาไว้ว่าจะดูแลกิจการต่อไป
นำไปสู่การแบ่งทรัพย์สินมรดกและกลายเป็นความขัดแย้งขึ้นมาค่ะ
ผู้คองปูเข็มเปิดประเด็นอีกหนึ่งประเด็นว่า
แม่ประนอมถูกลูกสาวคนรองยุให้ขายกิจการ
แต่ลูกสาวคนโตอยากจะรักษากิจการเอาไว้
อยากจะบริหารจัดการเพราะว่ายังมีลูกน้องอีกหลายคน
ที่ต้องพึ่งกิจการของแม่ประนอม
ก็เลยเป็นประเด็นที่มาของความขัดแย้งที่เกิดขึ้น
มีประเด็นใหม่เกิดขึ้นแล้วนะคะเป็นสองฝั่งแล้วตอนนี้

ความเห็นที่ไม่ตรงกันในเรื่องของการดูแลกิจการ
ตอนนี้ในกระแสโซเทียลก็เป็นประเด็นเหมือนกันค่ะ
มีทีมแม่ประนอมเกิดขึ้นมีทีมของลูกสาวคนโตเกิดขึ้น
มีสองมุมเลยนะคะเพราะว่ากระแสโซเชียลตอนนี้
มีการแชร์เรื่องราวเหล่านี้มากมาย
มีหนึ่งในข้อความที่บอกว่าเป็นญาติทางฝั่งลูกสาวคนโต
เขาโพสต์ไว้แบบนี้ค่ะบอกว่า
ที่ผ่านมาครอบครัวมีความสุขดี
แต่ต้องมาขึ้นโรงขึ้นศาลเพราะมีบุคคลที่สามเข้ามาเกี่ยวข้อง
นอกจากนี้ยังบอกด้วยว่าการแถลงข่าวของนางประนอม

เมื่อความจริงปรากฏก็จะสามารถตอบทุกอย่างได้เอง

ฝั่งที่สนับสนุนนางประนอมทีมแม่ประนอมเนี่ยนะคะ
ก็ใช้แฟนเพจเฟซบุ๊คชื่อทีมแม่ประนอม

ติดตามความเคลื่อนไหวความคืบหน้าในเรื่องนี้
แต่เรื่องนี้กลายเป็นกระแสดราม่าดังไปไกลถึงประเทศเพื่อนบ้าน
แฟนเพจโทรโขงของลาว
โพสต์ข่าวของนางประนอม
เขียนข้อความในเชิงเห็นใจค่ะ
ซึ่งก็มีชาวลาวมาแสดงความคิดเห็นกันเป็นจำนวนมากเลยนะคะ
ส่วนใหญ่ตำหนิลูกสาวคนโต
และบอกว่าคนลาวรู้จักและชอบกินน้ำแจ่ว
ก็คือน้ำพริก ชอบกินน้ำแจ่วแม่ประนอมเพราะว่าแซ่บอร่อยมาก ค่ะ
บอกแบบนี้แล้วก็ให้กำลังใจแม่ประนอมกันเยอะเลยค่ะ
สำหรับสถิติในโลกออนไลน์คำว่าลูกสาวแม่ประนอมติดอันดับสาม
ส่วนแฮชแท็กแม่ประนอมเป็นที่นิยมในอันดับต้นๆของ Twitter ในประเทศไทย
ล่าสุดมีคนทวีตข้อความผ่านแฮชแท็กนี้แล้วกว่า สองหมื่นสามพัน ครั้ง
แต่ประเด็นในโลกโซเชียลก็มีมุมที่ให้กำลังใจลูกสาวคนโตก็เยอะ ค่ะ
มีคนที่อยู่ในโรงงานน้ำพริกเผาแม่ประนอมส่วนใหญ่ให้กำลังใจลูกสาวคนโตนะคะ

บอกว่าอีกหน่อยวันหนึ่งความจริงปรากฏเรื่องนี้อาจจะเป็นหนังคนละม้วน
ดังนั้นใครที่ออกมาแสดงความคิดเห็นต่างในโลกโซเชียลต้องระวังคำพูด
อย่าเข้าข้างฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งจนเกินไปต้องรอฟังข้อมูลข้อมูลอีกมุมหนึ่งจากมุมของลูกสาวคนโตด้วย
เดี๋ยวอันนี้ต้องรอความคืบหน้ากันนะคะ